เขาห่างเรือหน่อยเดียวอย่างนี้ก็สักสองวาเนี่ย
ลอยผ่านไปถึงมองเห็นชัดว่าเป็นคนลอยน้ำมา
เขาหลับตาปีไปหมดเลยเรามองเหมือนอย่างกับคนต้องขึ้น
ตัวก็ไม่พ้นน้ำ แล้วก็กำไม้ไว้ในใจผมไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะ
ในใจผมนึกว่าเขาโดนแทงตายมาเขายกมือแล้วลืมตา
เขาก็บอกกู้ภัยบอกเอ้าลุงเขายังไม่ตายนี่
เอ้าไม่ตายลอยมายังไงเอาเนี่ย ผมก็ว่าอย่างเงี้ยเนาะ อืมอืม
แล้วแกพูดรู้เรื่องไหม อ๋อ ไม่รู้เรื่องครับ
ได้ยินคำเดียวว่าหนาวแค่นั้นเองผมนั่งตกเบ็ดอยู่
พอถึงสะพานแขวนราชของขวัญผมก็เห็นว่า
กู้ภัยมา อยากกู้ภัยมาสักสิบนาทีกว่าเขาจะมาอืม
ทีนี้ก็ลอยมาไกลแล้วมาถึงนี่แล้ว
เป็นโลดิ เป็นโลครับ เป็นโลใช่ไหมแล้วพี่รู้ไหมว่าตอนนั้นเขาเสียชีวิตหรือยัง คนลอยน้ำมาผมก็ว่าเขาก็ต้องเสียชีวิตแล้วแหละ ถ้าไม่ อ๋อ
รู้ว่าเขายังไม่เสียชีวิตผมก็จับเขาไว้เนี่ยตอนนั้น
เลยก็โทรแจ้งพวกกันแล้วก็นั่งดูจนลอยมาเรื่อย
พอเข้ามาผมก็พายเรือข้ามมาอีกฝั่งนึงฝั่งวัด
จะไปรับพวกกู้ภัยให้ขึ้นเรือมาด้วย
เลยเขาบอกเดี๋ยวไปรอข้างหน้าเขามารอข้างหน้ามารอวังนั่นน่ะ

พอขึ้นแล้วเนี่ยรู้ถึงรู้ว่าเป็นคนยังไม่ตายและเป็นผู้หญิง
แล้วดีใจไหมหลังจากที่แกไม่ตายได้ช่วยแล้ว
ดีใจแหละ ก็ยังนึกว่าถ้าเกิดเขาทำมือทำไม้
เราเห็นที่แรกกันนะว่าคนยังไม่ตายเราก็ต้องจับไว้แล้ว
ทีนี้เราก็เห็นว่าคนลอยน้ำมาก็ต้องตายแน่ไม่กระตุกกระดิกเลยอะ
เราจะไปจับพละการหรือล่ามไว้ก็ไม่ใช่ที่แล้ว
โทรแจ้ง ให้เขามากันแล้ว
แต่ทีนี้เมื่อวานนี้ก็คงจะไม่มีใครมา

ทีนี้ก็มันห่างกันก็ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนกันบ้าง

จนกลับมาพักถึงได้ข่าวว่าที่ช่วยตกน้ำแค่นั้นเอง

ก็ได้รับแจ้งจากกู้ชีพเมืองพิจิตรครับว่ามีศพลอยน้ำมา
ก็ออกจากบ้านมา มาถึง ตรงสะพานสร้างใหม่
สร้าง เอ่อ ไอที่กันนั้น นะครับเพราะ ใช่ครับประตูน้ำ ประตูน้ำอืม
พอมาถึงสักพักหนึ่งก็ ลงไปรอ ลงไปรอแกที่ คนคนเรือที่เห็นนะครับ
เขากำลังพามา แล้วแกแล้วก็แล้วก็รับแจ้งอีกทีว่ายังไม่ตายครับ
ก็เลยรอแกก็พามาตอนนั้นยายแกก็หมดแรงหมด
คือถามตอบอะไรไม่รู้เรื่องนะครับ ถามชื่อได้อย่างเดียว

ใช่ครับแล้วก็เอาผ้าขาวไปคลุมแกเพราะว่าแกไม่ได้ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยครับ
แต่เรือนี่ใช้เรือของช่างจิ๋ม
ใช่ครับเรือของช่างช่างเขาตกปลาอยู่แถวนั้นเขาเห็นพอดีครับ
แล้วพวกเราก็ขึ้นเรือไปพร้อมกับช่างจิ๋ม
ช่างจิ๋มพายายเข้ามาที่ฝั่งครับ
อ๋อ อ๋อแล้ว ยายแกลอยอยู่กลางแม่น้ำช่างเขาก็พา ยายมาครับ

ครับ ก็อุ้มยายขึ้นรถ ขึ้นจากฝั่งมาแล้วก็ส่งขึ้นรถ
แล้วกู้ชีพเขตก็เอาส่งโรงพยาบาลพิจิตรครับ